ยังคงมีอีกหลายจังหวัดละทีเดียวที่ต้องเตรียมรับมือกันต่อไปนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ใกล้กับเสาไฟฟ้า
ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่รวมไปถึงต้นไม้ที่ไม่มั่นคงแข็งแรง
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะสร้างความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินได้
แต่ว่าอะไรคือปัจจัยและสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดความรุนแรงแบบนี้
และเรามีวิธีที่จะรับมืออย่างไรในค่ำคืนนี้นะครับ

ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศจำลองของการเกิดพายุฤดูร้อน

ท่ามกลางแสงแดดจ้าท้องฟ้าใสแจ๋วแบบนี้เราเรียกว่าแดดใบ้นะครับ
ซึ่งลักษณะอากาศแบบนี้เองก็จะทำให้อุณหภูมิความร้อนในช่วงสายเนี่ยนะครับ
ร้อนละอุเหมือนกับช่วงบ่ายสองโมงเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งถ้าหากร้อนแบบนี้ติดต่อกันหลายวัน

เพราะว่านี่เป็นสัญญาณการก่อตัวของพายุฤดูร้อนนะครับ
ซึ่งก่อนที่จะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นมีวิธีสังเกตง่ายนะครับ
ขึ้นไปบนท้องฟ้าครับจะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเกิดขึ้น
ท่ามกลางแสงแดดจ้าลมสงบครับ
ยืนกลางแดดแบบนี้เพียงไม่ถึงสิบนาทีตอนนี้เหงื่อเริ่มท่วมตัวแล้วนะครับ
โดยปกติแล้วปรากฏการณ์พายุฤดูร้อนนั้นจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคม

ซึ่งห่วงเวลานี้เองถือว่าเป็นห่วงเวลาที่เมืองไทยของเรามีอุณหภูมิร้อนละอุที่สุดครับ
และหนึ่งปัจจัยตัวสำคัญก็คือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนครับ
ที่จะเข้ามาปะทะกับความชื้นในอากาศที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยนะครับ
จนทำให้เกิดการปั่นป่วนเกิดขึ้นครับ
อากาศชื้นลอยขึ้นไปก่อตัวเป็นกลุ่มเมฆสีเทาเต็มท้องฟ้าไปหมด
แสงแดดไม่สามารถที่จะส่องลงมายังพื้นดินได้ครับ
ที่สำคัญลมก็จะเริ่มแรงขึ้นครับ
สักครู่ฝนจะเริ่มเทลงมาอย่างหนักครับ
จะกินเวลาไม่นานนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงไปจนถึงสองชั่วโมงครึ่งเท่านั้น
พื้นที่ก็อยู่ราวๆสิบจนถึงยี่สิบตารางกิโลเมตรครับ
ฝนที่เทลงมาอย่างหนักแบบนี้จะเป็นพายุฤดูร้อนหรือไม่
ต้องขึ้นอยู่กับความเร็วของลมครับ
คุณผู้ชมครับปกตินั้นเราสามารถที่จะแบ่งความรุนแรงของพายุฤดูร้อนออกเป็นสี่ระดับด้วยกันนะครับ
เริ่มต้นที่ระดับที่หนึ่งครับความเร็วลมตั้งแต่ห้าสิบไปจนถึงหกสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ระดับความเร็วลมนี้สามารถที่จะทำให้ต้นไม้แกว่งไหว
เดินทวนลมไม่ค่อยสะดวกแล้วนะครับ
ระดับนี้เราเรียกว่าพายุระดับอ่อนครับ
แต่ถ้าหากเป็นความเร็วลมตั้งแต่ หกสิบสอง ไปจนถึง เจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
ระดับนี้เราเรียกว่าระดับปานกลางครับ
จะทำให้กิ่งไม้หักเดินทวนลมไม่ได้ครับ
ส่วนระดับที่สามนั้นเริ่มสร้างความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว
เพราะว่าเป็นความเร็วลมตั้งแต่เจ็ดสิบห้ากิโลเมตร
ไปจนถึง แปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ

สามารถที่จะทำให้ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่บางส่วน

พังเสียหายหลังคาปลิวว่อนในอากาศ
ส่วนระดับสุดท้ายครับคือความเร็วลมตั้งแต่
ระดับความรุนแรงนี่เองสามารถที่จะพัดต้นไม้ขนาดใหญ่
ให้ล้มแบบถอนรากถอนโคนสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างครับ
เราเรียกความรุนแรงระดับนี้ว่าพายุเต็มขั้นครับ
คุณผู้ชมครับปกติแล้วนั้นพายุฤดูร้อน
เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่ครับ
รองลงมาก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
และบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
ส่วนพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดน้อยที่สุด

ดังนั้นการเตรียมพร้อมรับมือถือว่าเป็น

อาคารที่มีทรงสูงควรที่จะติดสายล่อฟ้าป้องกันอันตรายจากฟ้าผ่า
ขณะเกิดพายุฝนฟ้าขนองแบบนี้
ห้ามหนีหรือว่าไปหลบใต้ต้นไม้ขนาดใหญ่ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่
เพราะนอกจากจะได้รับอันตรายจากฟ้าผ่าลงมาแล้ว
สามารถที่จะพังโค้นล้มลงมาสร้างความสูญเสียให้เกิดขึ้นได้เลยทีเดียวนะครับ

จากจะมาพร้อมกับลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าฝนตกหนักแล้ว
หนึ่งสิ่งสำคัญที่เป็นอันตรายไม่แพ้กันมาพร้อมกับก้อนเมฆก้อนใหญ่

ก้อนเมฆเหล่านี้เองเย็นจัดเลยทีเดียวนะครับอุณหภูมิตั้งแต่ลบหกสิบไปจนถึงแปดสิบองศาเซลเซียส
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลูกเห็บครับลูกเห็บเหล่านี้มีขนาดตั้งแต่สองมิลลิเมตรนะครับ
หรือว่าขนาดเท่ากับปลายนิ้วก้อยใหญ่ไปจนถึงขนาดลูกกอล์ฟครับ
เมื่อแรงลมไม่สามารถที่จะต้านทานน้ำหนักของลูกเห็บเหล่านี้ได้

มีลมกระโชกแรงรวมไปถึงฟ้าร้องฟ้าผ่าในก้อนเมฆเป็นระยะระยะครับ
ดูแบบนี้เริ่มชักจะไม่ดีแล้วนะครับ
ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ